ไปที่สมุทรประการคุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้หึง หึงครับ
ผัวขี้หึงยิงเมียเด็กนัดเดียวดับ
คือจริงจะขู่จะขู่แล้วผู้หญิงโถมเข้าหา
ผมก็หาแย่งกันปืนลั่นปั้ง ตายเลยครับ
บ่ายสองโมงเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับตำรวจสภบางเสาธงนะครับ
เข้าตรวจสอบเหตุยิงกันเสียชีวิตในบ้านหลังหนึ่ง
ที่อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุนายจำลองปรีเปรมอายุห้าสิบหกปี
เจ้าของบ้านแล้วก็เป็นผู้ก่อเหตุนะครับ

แล้วก็มีปืนนี่ครับนี่ครับนอนลงไปแล้วนอนเพราะอะไรรู้ไหม
พอก่อเหตุเสร็จปั๊บนะนั่งดมยาดมวัดความดันความดันขึ้นน่ะ
ความดันขึ้นต้องประถมพยาบาลไปด้วย
นี่คือปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดนะครับ
กระบอกกระสุนปืนสามนัดแล้วก็ปลอกกระสุนปืนหนึ่งปลอกครบถ้วน
ที่หน้าห้องนอนชั้นล่างพบศพนางสาวมลดีภูนาชำอายุยี่สิบเจ็ดครับ
อายุยี่สิบเจ็ดนะครับตัวสามีเมื่อกี้ห้าสิบหกใช่ไหมผู้หญิงที่เสียชีวิตยี่สิบเจ็ด
นอนคว่ำหน้าอยู่มีแผลถูกยิงที่สีข้างใต้ราวนมด้านขวาหนึ่งนัดกระสุนฝังใน
ระหว่างรอมอบตัวอย่างที่เบิร์ตบอกครับจำลองเครียดฮะ
เครียดความดันขึ้นกู้ภัยต้องมาประถมพยาบาล
แล้วก็สารภาพตอนนั้นเลยบอกว่าก่อนหน้านี้ภรรยาของเขาเริ่มตีตัวออกหาก
มีท่าทีว่าจะปันใจให้กับชายอื่นทำไมไม่ค่อยกลับบ้านอะ
พอกลับมาทะเลาะกันครับคุณผู้ชมกลับมาทะเลาะกัน
ล่าสุดวันที่สิบหกกรกฎาคมหายเนี่ยเมียหายไปไหนเนี่ย
ติดต่อก็ไม่ได้ก็ออกตามหาครับออกตามหาทั้งคืน
กระทั่งกลับมาเจอเมียที่บ้านมีปากเสียงกันอีกนะครับ
ด้วยความโมโหชักปืนจะขู่แล้วภรรยาโถมก็ใส่
ต่อสู้จะแย่งปืนคุณผู้ชมปืนลั่นปั้ง
โอ้โหเขาบอกลุงจำลองบอกตอนนั้นตกใจมากเลย
พยายามจะตั้งสติแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
ไม่ได้ตั้งใจจริงไม่ตั้งใจจะให้เหตุการณ์มาเป็นแบบนี้
เพื่อนบ้านล่ะเพื่อนบ้านเราเคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหมเสียงปืน
เพื่อนบ้านเล่าบอกว่าสามีภรรยาคู่นี้มักจะมีปากเสียงกันบ่อยครั้ง
แล้วสามีก็มักจะมักจะยิงปืนขู่ภรรยาครับ
นะครับขณะเกิดเหตุก็เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดแหละ
ไม่รู้ว่ายิงขู่เหมือนเดิมหรือเปล่าเหมือนที่เคยทำหรือเปล่า
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจอ้าวเมียเขาเสียชีวิตซะแล้ว
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานะครับฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วคุมตัวนายจำลองไปดำเนินคดีครับ